ยังไม่จุใจมีต่อค่ะคุณผู้ชม

คราวนี้จะพาไปดูสุสานเด็กตายทั้งกลมค่ะ
ชาวบ้านเขาก็เอาสิ่งของไปไหว้เต็มสุสานเลยนะคะ
เพราะอะไรนี่เขามีเรื่องราวนะ

ที่บริเวณริมถนนสายวิเศษโพทอง
อยู่ข้างมูลนิธิการกุศลวิเศษชายชาญ
ตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชายชาญที่จังหวัดอ่างทอง

เอาสิ่งของต่างมาเส้นไหว้เต็มสุสาน
เพราะว่าสุสานที่นี่ฝังเด็กตายทั้งกลม
มีอะไรบ้างล่ะก็ของเกี่ยวกับเด็กทั้งหมด
ของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็กน้ำแดง
มีมาลัยแขวนกับไม้เหนือหลุมหลายสิบหลุม
ชาวบ้านเขาก็ล่ำลือกันเขาก็ร่ำลือกันเขาก็เล่าบอกว่า
บางคืนเนี่ยนะชาวบ้านขับรถผ่านแถวนี้

ออกมาวิ่งเล่นบริเวณสุสานเด็กแล้วก็หายไป

คือใครไม่เชื่ออย่าลบหลู่ชาวบ้านบอกแบบนี้
สุสานนี้เนี่ยนะคะมีผู้ดูแลก็คือคุณตาสนมผิวบางอายุเจ็ดสิบห้าปี
แล้วก็คอยทำพิธีด้วยนะผ่าท้องหญิงตายทั้งกลม

นี่เขาเป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมาไงคะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคุณตาสนมบอกว่า
มีการนำศพทารกที่ตายทั้งกลมผ่าจากท้องแม่
แล้วก็ฝังไว้ที่บริเวณสุสานเด็กนี้มากกว่าร้อยศพแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ก็ไปส่องเลขเด็ดไปบนบานไปขอไหว้ขอจากศาลตลอดเลยนะคะ
แล้วมีบางคนไงก็ได้เลขเด็ดกลับไปก็เลยเอาของมาถวายแบบนี้ค่ะ
เยอะแยะมากเลยนะก็เป็นความเชื่อ
แล้วก็ความศรัทธาส่วนบุคคล
ส่วนมีอีกงานหนึ่งก็เป็นความเชื่อเหมือนกัน
พยาบาลชวนวิ่งเพื่อสุขภาพ
จัดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพัน
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุบลราชธานีเวลาตีห้าครึ่ง
งานนี้จัดโดยสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยร่วมกับสภาการพยาบาล
เป็นการแถลงข่าวก่อนนะบอกว่าจะมีการแข่งวิ่งกันล่วงหน้า
แต่ที่ชาวบ้านสนใจมากก็คือเนี่ย

ใช่แล้วเสื้อเสื้อบิ๊บเสื้อวิ่งของพี่บินบรรลือฤทธิ์
ฮีโร่คนอีสานอะเนี่ยชัดเจนมากเลยเนาะ
เพราะอยู่แบบว่ากลางอกเลยทีเดียว
ชาวบ้านเขาก็สนใจไม่ได้สนใจอะไรมากมายสนใจเลขตัวนี้แหละ
คุณชิสาก่อนหน้า นี้นี่ที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ ค่ะ

ตอนนั้นชาวบ้านเขาก็เอาเลขจากเสื้อพี่บินไปลุ้นรางวัลเหมือนกันนี่

ไปลุ้นเขาเรียกว่าลุ้นเลขของเพื่อนบ้าน
เขาก็ โชค ดีใช่ ที่ ลาว

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอบนี้บิ๊บนี้จะให้โชคหรือเปล่า
แต่ก็เป็นความสบายอกสบายใจ
เป็นที่พึ่งยึดเหนียวจิตใจของคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบนะ

มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นความเชื่อของผู้หญิงคนหนึ่ง
เขาชื่อว่านางสาวระวีวันน้อยคำมูลค่ะ
อยู่ที่ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
คือเขาได้มอบเครื่องสำอางที่บางส่วนไม่ได้ใช้แล้ว
ให้กับหน่วยกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดท่ามะเดือนะคะ
เอาไปใช้สำหรับการแต่งหน้าศพ
หลังจากที่นางสาวระวีวันเขาฝันก่อนนะ
เขาฝันว่าตัวเองไปเจอกับผู้หญิง
ได้ไปแต่งหน้าให้ผู้หญิงคนนี้ด้วย
ผู้หญิงคนนี้ผิวขาวสวยเลย
แล้วฝันแบบเดียวกันติดต่อกันเลยนะสามคืน
พอตื่นขึ้นมาพยายามตีความ
ความฝันมันฝันถึงอะไรแล้วมันคืออะไร
เขาก็ตีความไม่ออก

มีเครื่องสำอางเยอะก็เลยตัดสินใจ
ถ้าฝันแบบนี้เอาเครื่องสำอางที่ตัวเอง
ใช้บ้างใช้น้อยหรือบางอันไม่ได้ใช้เลย
มอบให้กับกู้ภัยได้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะคะ
ด้านสมาชิกกู้ภัยเขาก็เลยเอาไปตีเลข
จากบ้านเลขที่ของคุณระวีวัน

ใกล้กันมาเรียงกันเนี่ยนะคะ
คือกู้ภัยอันนี้เป็นการตีความของกู้ภัยเขานะ
แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะแล้วแต่ความเชื่อนะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเอาเครื่องสำอางที่ไม่ได้ใช้แล้วไปบริจาค

คุณผู้ชมไปปิดท้ายกันที่สุรินทร์หน่อยค่ะ
หลวงปู่รอดอายุเจ็ดสิบปีเป็นเกจิดังแดนอีสานใต้
เจ้าอาวาสวัดโคกรมนะคะเจ้าคณะตำบลโคกกลาง

ก็แจกวัตถุมงคลตะกรุดพร้อมกับเหรียญหลวงปู่รอด
รุ่นรอดปลอดภัยมีการทำพิธีค่ะ
ปลุกเสกจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่น ชุด
ให้กับพุทธศาสนิกชนได้บูชา หกพัน ชุด
แล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่ขับขี่ใช้รถใช้ถนน
อีก ยี่สิบสี่ สายแจก สี่พัน ชุดนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีลูกศิษย์ช่วยกัน
ร้อยเหรียญหลวงปู่รอดเข้ากับสายตะกรุดคล้องคอ

หลังจากนั้นก็จะนำไปแจกให้กับพุทธศาสนิกชน
ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้

ก็คืออยู่ที่สามแยกนิคมปราศาสตร์
ถนนสาย ยี่สิบสี่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ
เผื่อใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ก็สามารถไปรับได้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของการรายงานข่าว

คุณผู้ชมยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย